คุณผู้ชมครับไปดูกันต่อที่ชนบุรีค่ะ
เวลาเรามีคนยืมเงินเราเขาไม่คืนเงินเราก็ต้องไปทวงถูก

ที่ชนบุรีเขาไปทวงเงินเพื่อนนะคะ

แต่ปรากฏว่าลูกหนี้ไม่พอใจ
หาว่ามาทวงเงินยกพวกสิบคน
รุมทำร้ายจนเจ็บสาหัสแบบนี้ค่ะ คนที่รุมมันมีประมาณกี่คน เป็นสิบคนเคยมีเรื่องกันก่อนปะ ไม่มีแล้วเขาทำไมเขามาตีเราอะ ไม่พอใจเรื่องอะไร โอ้เป็นสิบครับ ไม่มีครับ เขาไม่พอใจครับ ไม่พอใจอะเรื่องหลานอะผมบอกว่าผมทวงตังค์แต่เรื่องทวงตังค์อะมันจบแล้วพี่ รู้รู้ครับ คนในคอนโดทั้งหมดเลย เรารู้จักกับคนมาตีไหม รู้จักใช่ป่ะ พอเห็นข่าว

ครอบครัวไปทวงเขาแล้วเขายกพวกมากระทืบ

แล้วกลับโดนลูกหนี้กระทืบแบบนี้แล้วใครจะกล้าให้คุณยืมเงินอะ

เสร็จแล้วปรากฏว่ากลุ่มไอ้ตัวลูกหนี้ไม่ยอมคืนเงินไม่พอ
ไม่พอใจหาว่ามาทวงยกพวกทั้งขวดทั้งไม้ไล่ฟาดไล่ตีทำร้ายแบบนี้

นนอมจมกองเลือดอยู่แบบนี้

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะคะในพื้นที่จังหวัดชนบุรีนะคะ
นี่คือสภาพอาการบาดเจ็บของนายรักเกียรติชัยยะ
วัย สามสิบหก ปีเขาเป็นชาวจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะ

อย่างที่ชมพู่บอกไปคือทั้งขวดทั้งไม้ต่างๆฟาดเข้าแบบเต็มแรงเลยอะ
บาดเจ็บอยู่ในพื้นที่ของชลบุรีทางเข้านิคมอมตะซิตี้นะคะ

ตำรวจก็มีการตรวจสอบแล้วก็เร่งนำส่งโรงพยาบาลพานทองต่อไป
ทีนี้ผู้บาดเจ็บนายรักเกียรติหรือว่าเจ้าหนี้เนี่ยเขาเล่าให้ฟังแบบนี้
แต่เหมือนตอนแรกทวงไปก็คุยกันไม่รู้เรื่องอะค่ะ
เขาก็เลยตัดสินใจไปแจ้งความเพื่อดำเนินคดีไว้
กลุ่มคู่กรณีไม่พอใจยกพวกมาสิบกว่าคนรุมทำร้าย
ขวดเบียร์ไม้โอ้โหลุมฟาดตีจนเจ็บสาหัสแบบนี้
ทีนี้คนเห็นเหตุการณ์ค่ะเขาอยู่ใกล้ตรงนั้นแหละ
เขาเล่าให้ผู้สื่อข่าวฟังแบบนี้เขาบอกว่าจังหวะนั้นเนี่ย
เขาขับรถจักรยานยนต์ผ่านมาพอดีตรงถึงจุดเกิดเหตุ
ค่ะแล้วก็ได้ยินเสียงเหมือนคนทะเลาะกันไง
เขาก็เลยเหมือนมาดูแล้วก็เห็นว่าเฮ้ย

ก็เลยพยายามห้ามฝั่งคนก่อเหตุไม่ให้ทำร้ายผู้บาดเจ็บอะค่ะ
ก่อนจะมีการแจ้งตำรวจแล้วก็กู้ภัยเข้าตรวจสอบนะคะ
หลังเกิดเหตุตำรวจก็จะมีการสอบสวนผู้บาดเจ็บอีกครั้งหนึ่ง

ส่วนเงินเนี่ยตอนนี้เห็นบอกว่ายังไม่ได้คืนนะ
เงินก็ยังไม่ได้คืนหนำซ้ำยังต้องมาเจ็บตัวแบบนี้ด้วยนะคะ